มาดูกันก่อนเรื่องของการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา

เวลาสองวันแล้วจบไปเมื่อตีสามครึ่งเนี่ย
ครึ่ง ตอนนี้ทั้งสวสสอาจจะสลบ
พักผ่อนกันไปก็ตั้งแต่เมื่อไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วก็เมื่อคืน

นี่คือเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ทั้งหมด สามสิบสี่ ชั่วโมง
ใช่เมื่อวานนี้เขาก็ยังคงมีวิวาทะกัน

รวมถึงกรณีนายกรัฐมนตรีก็ลุกขึ้นชี้แจงถึงประเด็นร้อนด้วยนะคะ
ที่มีฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็เป็นรัฐบาลที่ถือว่าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย
แม้ว่าจะบริหารงานมานานถึงกว่า ห้า ปีค่ะ
วันที่สองของการอภิปรายนโยบายรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีอีกหลายคน

การอภิปรายส่วนใหญ่สมาชิกรัฐสภา
ก็มุ่งไปที่นโยบายหลักสิบสองด้าน
ทั้งเรื่องการแก้ปัญหาเกษตรกร
ปัญหาปากท้อง การพัฒนาการศึกษา
และที่สำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจค่ะ

ของนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคเพื่อไทย
จากกรณีโครงการก่อสร้างท่าเรือแหลมชะบังเฟสสาม
ที่ชนบุรีซึ่งทำให้รัฐเนี่ย
รายได้ลดลงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ

ทำให้นายยุทธพงศ์นี่ถึงกับตะโกนว่า

เพราะฟังประเด็นการทุจริตไม่ได้

ดูถูกเหยียดหยามสมาชิก

ไม่เอาไม่เอา ผมเนี่ยมาจากการเลือกตั้งไม่เหมือนท่านหรอกครับ ไปฟังผม
มาจากเลียรองเท้าทหารมาครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงครับ

ขอขอให้บันทึกไว้นะว่าท่านไม่ถอน อืมก็

บรรยากาศการอภิปรายคราวนี้เนี่ยมันจะมีเสียงโห่เสียงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบรรยากาศอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใช้คำพูดกันค่อนข้างดุเดือดเลยนะคะ
ช่วงหนึ่งของการประชุมเนี่ยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสพรรคเพื่อไทย
ลุกขึ้นหารือกับประธานรัฐสภาค่ะ สอบถามถึงเหตุผลถึงการที่ไม่อนุญาต
ให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยกลับมาอภิปราย
หลังจากที่ถูกเชิญออกจากห้องประชุมในการอภิปรายวันแรก
โดยประธานรัฐสภายืนยันว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้ใช้สิทธิอภิปรายจบไปแล้ว
ก็จำเป็นต้องยึดหลักแล้วก็ให้รัฐสภานี้ต้องเป็นที่ยอมรับของทุกคนด้วยนะคะ
ฟังเสียงของนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาค่ะ แทนราษฎร เพราะผมกับท่าน มีความผูกพัน
ฝืนใจให้เรื่องท่านจบ เพราะกรณีของท่านนั้น แม้ผมจะไม่นั่งอยู่แต่ก็ตามเหตุการณ์ ว่า ท่านอภิปราย
แล้วไม่มีข้อกำหนดว่าออกไปนานเท่าไหร่
และไม่มีข้อตกลงว่าจะกลับเข้ามาอภิปรายได้หรือไม่
ในหลักปฏิบัตินั้น เมื่อประธานให้ท่านออกไปแล้ว
ก็ให้ผู้อื่นอภิปรายต่อไป เรื่องของท่านก็จบไปครับ
มามาดนิ่มๆนะคะ ประธานรัฐสภา
ถือว่าท่านทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ

การอภิปรายของนายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
อภิปรายพุ่งเป้าไปที่ความล้มเหลว
ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
รวมถึงประเด็นความไม่ชอบมาพากลในการแก้ไขปัญหาราคายางพารา
ก็เลยขอให้รัฐบาลเตรียมพร้อมรับกับการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจรัฐบาลของฝ่ายค้านได้เลยนะคะ
ซึ่งประเด็นนี้แหละพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยกรัฐมนตรีก็เลยลุกขึ้นชี้แจงอย่างดุเดือด
ไปฟังบรรยากาศในห้องประชุมในช่วงนั้นกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผมก็ทุ่มเททำ

นั่งอยู่ในสภา บรรยากาศการแถลงนโยบายก็ดุเดือดนะ
แต่ว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณรัฐสภานะคะ
ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ร่วมอภิปรายความเห็นที่เป็นประโยชน์
รัฐบาลก็จะรับฟังความเห็นข้อเสนอแนะต่างไปแก้ไขปัญหาต่อไป
หลังจากนี้ในเดือนสิงหาคมค่ะก็จะมีการประชุมชี้แจงในส่วนราชการ
เพื่อสร้างความเข้าใจมีการแปลงจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติ
แล้วก็ให้ความมั่นใจด้วยว่ารัฐบาลใหม่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
โดยคำนึงถึงหลักนิติรัฐนิติธรรมสุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใส
แล้วก็รักษาวินัยการเงินการคลังด้วยนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ก็มีหลายช่วงที่เป็นกระแสเป็นประเด็นเหมือนกันนะ
แต่ในโลกโซเชียลเขาก็มีชื่นชมนะคุณ
คือมันมีช็อตจังหวะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัฐสสบัญชีรายชื่ออนาคตใหม่
เขาอภิปรายเกี่ยวกับนโยบายการเกษตร เป็นกระดุมห้าเม็ด ค่ะ
แล้วก็บอกเนี่ยค่ะคู่ที่บอกว่าอภิปรายสร้างสรรค์เนี่ยคือ
ระหว่างนายพิธากับพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทย
ก็ชื่นชมนั่นแหละชื่นชมที่คุณพิธา
แล้วก็บอกเลยว่าอะไรที่ทำสำเร็จแล้วอะไรที่ต้องไปสู่กระบวนการแก้ไข
คือในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็ชื่นชมว่าคู่นี้เป็นการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์
มีเหตุมีผลแล้วก็อยากให้หลายคู่เป็นแบบนี้
มีข้อมูลมีคำชี้แจงที่ชัดเจน
ใช่พลเอกอนุพงศ์บอกว่าผมชมด้วยด้วยใจจริงเลย
คือแบบท่านทำข้อมูลทำการบ้านมาดีมาก